แขกรับเชิญของเราในวันนี้

มีเรื่องราวผีที่ทำงานของคุณเอง

โหหน้าเขาประมาณขนาดนี้เลยคุณมดดำ
เราก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าผมหิว มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มครึ่ง